ต่อกันที่สาวเซ็กซี่อีกหนึ่งคนละกัน

ที่เขาเนี่ยปรับลุคเซ็กซี่ให้ดูมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าเป็นเพราะว่าความชอบส่วนตัวค่ะ
ส่วนแต่อย่างไรแล้วนะคะก็มีลิมิตในการโชว์หุ่นเสียด้วยค่ะ
หนุ่มทั้งประเทศต้องใจละลายกันเป็นแถวเลยค่ะ
เมื่อนักร้องสาวหน้าหวานหนิมคนึงพิมพ์ปรับลุคเปลี่ยนสไตล์จากสาวหวานนะคะ
เป็นสาวเซ็กซี่ขยี้ใจตามความชอบส่วนตัวของเธอค่ะ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็เปลยเลยค่ะ
ว่าปีหน้าจะขอเพิ่มความร้อนแรงด้วยการถ่ายแบบอวดหุ่นเสีย
ซึ่งตอนนี้ค่ะนักร้องสาวก็เตรียมฟิตร่างกายให้เป๊ะ

แต่ว่านิมก็ยอมรับเลยนะคะว่ามีลิมิตในการโชว์เรือนล่างอยู่บ้าง
เพราะว่าเกรงใจคุณพ่ออยู่เหมือนกันค่ะ
ก็เป็นแบบที่เราชอบอะค่ะทำแล้วมันสบายใจก็อยากจะทำ
แต่ว่าก็มีขีดจำกัดของตัวเองอยู่แล้ว
อาจจะคงไม่ได้แบบโหโป๊มากจนเกินไป
เอาเป็นว่าเซ็กซี่ขี้เล่นแบบนี้แหละ
แต่อาจจะเป็นแบบเซ็กซี่แบบไหนบางเพลงก็เปิดบนบางเพลงก็เปิดล่างบ้าง

จะมีแบบถ่ายแบบหรือแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้
ถ่ายแบบเหรอคะก็มีคุยกับทางบริษัทไว้เหมือนกันค่ะ
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจด้วย
ก็ฟิตหุ่นแล้วกัน
ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันค่ะว่าทางผู้ใหญ่เขาจะยังไงบ้าง
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนละกันว่าจะได้ขนาดไหน
แต่ว่าคงไม่โป๊มาก

คุณพ่อก็แบบคุณพ่อช็อกไปเหมือนกันค่ะ

พ่อก็แบบโหทำไมโป๊ขนาดนี้

แต่ก็หลังมาก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า
เราก็เราก็ชอบแบบนี้และอีกอย่างหนึ่ง